มาดูเรื่องที่เป็นประเด็นต่อเนื่องจากการให้สัมภาษณ์ของคุณแซน

หนึ่งในกลุ่มเพื่อนของคุณแตงโมที่อยู่บนเรือ
ที่มีลักษณะของการพาดพิงถึงกู้ภัย

นึกว่ากู้ภัยทางน้ำจะมาทางน้ำ

ที่เขาตาแดงก่ำเนี่ยเพราะเขาดำน้ำลงไป

คุณตายสายทานนิยมการค่ะ
ก็เป็นนักแสดงแล้วก็เป็นหนึ่งในจิตอาสามูลนิธิร่วมกับตันยูนะคะ

กู้ภัยต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงนะ
ระดับน้ำเนี่ยความลึกเกือบยี่สิบเมตร

ดำขึ้นดำลงต่อเนื่องสองวันที่เห็นตาแดงคืออะไร
เส้นเลือดในตาแตกนะคะ

ใต้น้ำมันเป็นแรงบีบอากาศแรงกดอากาศนะคะ
เขาตาแดงแบบนั้นเลยอะ
คุณตายบอกว่าถ้าตำแหน่งมันชัดเจน
การค้นหามันจะแคบลงมันจะทำงานง่ายขึ้น

คุณตายบอกว่าเนี่ยต้องให้กำลังใจพี่อเนก
ทีมดำน้ำร่มปฐุมให้หายไว

เราทำหน้าที่กันอย่างดีที่สุดแล้ว

ด้วยความที่อยากจะเจอร่างของคุณตังโมให้เร็วที่สุด
แต่ปัญหาคือเพื่อนของคุณตังโมที่อยู่บนเรือนั่นแหละ

แล้วก็มากล่าวพาดพิงถึงกู้ภัยแบบนี้ครับทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปที่พี่อเนกนะคะ
นายอเนกสุขประเสริฐอาสามูลนิธิร่วมกับตันยูเป็นชุดกู้ภัยทางน้ำจังหวัดปทุมธานี

จนถึงวันนี้ตายังแดงอยู่เลย

พี่อเนกบอกว่า ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ก็ร่วมปฏิบัติภารกิจดำน้ำลึก ยี่สิบเอ็ด เมตร
เพื่อค้นหาร่างของคุณแตงโมกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ดำน้ำตั้งแต่เที่ยงยันบ่ายนะคะ
ขึ้นมาจากน้ำเพื่อนกู้ภัยทักเลยว่าทำไมตาแดงมากขนาดนี้

คาดว่าเกิดจากแรงดันน้ำและแรงดันอากาศ
พี่อเนกเป็นกู้ภัยทางบกและทางน้ำมาสิบเจ็ดปีไม่เคยมีอาการแบบนี้ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
พี่อเนกบอกว่าถ้ากลุ่มเพื่อนของคุณแตงโมชี้พิกัดจุดตกน้ำให้มันชัดเนี่ยนะ

ไม่ต้องไปควานหาเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทร
แล้วมันก็จะช่วยลดอุปสรรคในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ได้
ส่วนประเด็นที่ว่ากู้ภัยมาช้า

เพราะเขาเชื่อว่าทุกคนเขาทำหน้าที่อย่างดีที่สุด
ช่วยชีวิตทุกอย่างมันต้องมีขั้นตอนที่มันรัดกลุ่มและชัดเจนด้วยค่ะ
น้ำไม่ลึกมากอุปสรรคในการทำงานน้อยลง
อัตราเสี่ยงในการทำงานก็จะน้อยลง

เราก็ไม่รู้ ก็เวลาทำงานหาตรงที่จุด
เขาบอกเราไม่เจอเราก็ต้องกระจายตี

ตื้นก็อาจจะน้ำลึกขึ้นอุปสรรคไม่มีก็อาจจะมี
ขึ้นมาในพวกผมก็ก็รีบ

จะว่าได้นะครับ ออกมาเคลื่อนไหวกันเยอะมาก
โดยเฉพาะกับสิ่งที่เพื่อนของคุณแตงโมเนี่ย
โพสต์ภาพ ไม่ใช่ภาพไม่ใช่ภาพเป็นคลิปเหตุการณ์เพื่อให้เห็นเลยว่าเวลาได้รับแจ้งเหตุเนี่ย กู้ภัยเขาทำอย่างไรกันบ้าง นี่ เห็นไหม เหตุมาวิ่งเลย อืม ไปเลยนะฮะอยู่ตรงไหนก็แบบ
ขึ้นรถก่อนเลย เดี๋ยวดูภาพไปเรื่อยเลยนะครับ
นี่กำลังอยู่ที่ศูนย์เนี่ยนะฮะ พอมีการแจ้งเหตุมา รีบออกเลย
นี่คือทางกู้ภัยจากหลายสถานที่นะครับที่โพสต์คลิปเอาไว้
แล้วใส่เพลงกันไว้ด้วยนะ นี่ฮะอย่างอยู่จุดตรงนี้เนี่ย
ออกเลย คือหลังได้รับแจ้งเหตุเนี่ยออกปฏิบัติหน้าที่ทันที
ไม่ว่าจะกำลังทำอะไรอยู่ รีบกันแบบ คือให้เร็วที่สุด
เท่าที่จะทำได้อะ บางจุดนี่ชุลมุนวุ่นวายด้วยซ้ำ
บางคนไม่ทันนี่กู้ภัยเขาบอกเพื่อนทิ้งนะฮะ อืมค่ะ

นะ

คุณปริญญาแสงอรุณเนี่ยโพสต์เอาไว้นะฮะคลิปต่างเนี่ยบอกว่ากู้ภัยมาช้า
เอากู้ภัยผิดลองมาดูว่าเขาทำงานกันแบบไหนอยากให้ดูว่าเวลากู้ภัยมีเหตุ
ลักษณะจะเป็นแบบไหน ได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการว่ามีเหตุในพื้นที่ตัวเองปุ๊บ
วิ่งหยิบนู่นลืมเดี๋ยวดูคลิปไปด้วยแล้วผมจะอ่านข้อความให้ฟังดูคลิปไปด้วย
คุณปริญญาแสงอรุณบอกว่าวิ่งหยิบนู่นลืมนี่ลืมทุกอย่าง
คิดแค่ว่าต้องรีบไปช่วยคนให้ปลอดภัย ถ้าใครช้าก็ตกรถไม่ได้ไป ค่ะ
ถ้าขึ้นรถเนี่ยโอ้โหก็ต้องจับกันให้ดีคนขับก็แบบสุดทุกเกียร์
เชื่อว่ากู้ภัยทุกที่ล้วนเป็นแบบนี้กันทั้งนั้น
เพราะทุกคนล้วนมีจิตวิญญาณในการเป็นอาสากู้ภัย
ก็เลยรวมคลิปแต่ละคลิปมาให้ดูสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นกู้ภัย
เวลาได้รับแจ้งเหตุในพื้นที่ ว่าเขาทำกันยังไงช้าไหม
จะเห็นว่าไม่ได้ช้าเลย นี่มีคลิปนี่นี่เดี๋ยวดูนี่ไปแล้ว อีกคนนอนพักอยู่ สงสัยไปเหตุ ค่ะ
มา สุดท้ายเนี่ยเพื่อนต้องมาลากขึ้นไปนะฮะ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตามอะ
ดุ้งลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งเลยนะ ถูกต้อง นี่
ลืมว่าเอ้าเหลือเพื่อนอีกคนนึง
แต่กู้ภัยเขาทำงานเขาเหนื่อยจริงนะ เขาเหนื่อยจริงนะ เหนื่อยค่ะ
คืนหนึ่งหลายเหตุนะครับ ใช่แล้วมันคือการทำงานด้วยจิตอาสาจริงจริงเนาะ ใช่
นี่ลืมคนหนึ่งแล้วดูขึ้นมานี่ด้วยความเป็นจิตอาสา
คว้าชุดก่อนเลยแล้ววิ่งเลยอะ เอาลืมลืมลืมกางเกง
ไปก่อนแล้วนี่อุปกรณ์ เดี๋ยวไปใส่ในรถเอา อืม ค่ะ
นี่พี่กู้ภัยเขาโพสต์คลิปให้เห็นนะครับว่าเวลาได้รับแจ้งเหตุเนี่ยไม่ได้ช้าจริง
ให้บอกให้ตรงจุดเถอะช่วยเต็มที่แน่นอน
เป็นกำลังใจให้พี่ๆกู้ชีพกู้ภัยทุกคนจริงๆค่ะ ครับ